ด้านหลังนี่ขำไม่ออกยิ้มไม่ออกแล้วค่ะ
วิกฤตจริงนะมวลน้ำเหนือเนี่ย

ดูความสูงของต้นกล้วยคุณผู้ชมพอนึกออกใช่ไหม
และระดับน้ำขึ้นมาขนาดนี้แล้วไม่ต้องพูดถึงค่ะในบ้านจะเป็นยังไง
สถานการณ์น้ำท่วมนี้ไปตรวจสอบที่สุโขทัยกันก่อนคุณผู้ชม
ยังไม่คลี่คลายนะคะมวลน้ำจากแพร่เนี่ยไหลมาสมทบตรงประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์
ที่อำเภอสวรรคโลก ปริมาณน้ำเนี่ยสูงขึ้นค่ะ วัดได้ เก้า เมตร เก้าจุดหกแปด เมตรนั่นแหละ
ทำให้น้ำล้นพนังกั้นน้ำแล้วก็ไหลไปท่วมบ้านของชาวบ้าน
ในพื้นที่หมู่สี่หมู่เก้าที่ตำบลป่ากุมเกาะซึ่งเป็นพื้นที่เหนือประตูระบายน้ำ
แล้วก็ทำให้บ้านเรือนเนี่ยนะคะโอ้บางจุดเนี่ย
กลายเป็นว่าบ้านเรือนเนี่ยถูกน้ำท่วมเป็นร้อยหลังโรงเรียนก็ต้องปิดการเรียนการสอนไป สองแห่ง ครับ
ชาวบ้านเองต้องใช้เรือในการสัญจรเข้าออกหมู่บ้านระดับน้ำเนี่ยมันท่วมสูงบางจุดอะ
โอ้โหถ้าเกิดว่ามันท่วมสูงกว่า หนึ่งจุดแปด

มิดหัวแล้วบางคนชาวบ้านบางส่วนต้องเอารถยนต์ขึ้นไปไปจอดหนีน้ำอะค่ะ
เพราะว่าที่ตำบลป่ากุมเกาะมันเป็นพื้นที่ต่ำแล้วก็เป็นแอ่งด้วย
ก็จะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมประจำเลยอันนี้คือที่สุโขทัยนะคะ
สุโขทัยเราได้เห็นความเดือดร้อนของคนที่อยู่ในบ้านใช่ไหม
ไปกำแพงเพชรหน่อยคุณผู้ชมฮะกระแสน้ำปิงได้ไหลแรง
มันไปกัดซ้อสะพานอะเห็นไหม

รับลูกหลานกันแล้วก็ใจคอไม่ดีคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าสะพานวังแขมหรือว่าสะพานศรีมงคลวชิรานุสร
ที่มันเชื่อมต่อระหว่างตำบลวังแขมและตำบลแม่ลาด

เพราะไม่รู้ว่ามันจะซุดแล้วก็ถล่มลงไปเมื่อไหร่ครับ
อันนี้ช่วงเย็นวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมานี่เองครับ

แล้วก็ไอ้ภาพสะพานที่มันซุดขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ด้วยนะคะ ครับ
พาดหัวเอาไว้บอกว่ารอวันถล่มเนี่ยก็น่ากลัวเหลือเกิน
ผู้ว่าทำยังไงอะพ่อเมืองกำแพงเพชรอย่างผู้ว่าชาทิพย์รุจนเสรี
ก็ต้องลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายของสะพานวังแขมตรงนี้
ออกคำสั่งแล้วนะพี่เบิร์ต ห้ามเดินข้ามไปมาอย่างเด็ดขาด ว่า
ขอบพระคุณครับท่านผู้ว่า กลัวไงว่าจะเกิดสะพานพังถล่มลงมา
สะพานตรงนี้มันข้ามแม่น้ำปิงเชื่อมระหว่างตำบลวังแขม
กับที่ตำบลแม่ลาดที่อำเภอคลองขลุงนะคะ
ก็ตอนนี้สั่งแล้วให้เร่งซ่อมแซมสะพานโดยเร่งด่วนนะคะ ครับ